ดูเรื่องของบินค่าน้ำกันหน่อยหลายคนอาจจะเจอแต่ละเดือนเนี่ย
เชื่อว่าไม่น่าจะถึงพันบาทถ้าไม่ใช่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม
บ้านผมหลักร้อยเองครับ หลักร้อยเองนะคะแต่ว่าบ้านเนี้ยค่ะ
เขาช็อกมากวันดีคืนดีมีบินค่าน้ำมาเก็บเขาเนี่ย
ร่วมหมื่นบาทเป็นชาวบ้านในจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
เขางงจริงเขาบอกว่าน้ำปลาปลาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้
ปิดวาวเอาไว้ร่วมปีแล้วที่ไม่ได้ใช้แต่ว่าจู่มีบินแบบเนี้ย อ่า
ส่งมาที่บ้านช็อกนะคะครับตอนนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมค่าน้ำถึงพุ่งไปได้ขนาดนั้น อันนี้บินหนึ่งหกพันเจ็ดใช่ไหม
สองเดือนค่ะมาสองรอบมาสองรอบมาไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมฟังกัน
ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นยังไงนางสาวปานิดาปาลาค่ะ
อายุสี่สิบสองปีเธอเป็นชาวบ้านที่จังหวัดอำเภอวิเชียรบุรี
จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเนี่ยค่ะเธอนำใบแจ้งค่าน้ำประปาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ถูกเรียกเก็บเนี่ย
จำนวนเงินอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ นำมาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดู
เธอบอกว่าเธอเนี่ยปิดมิเตอร์เอาไว้เพราะว่าเธอมีการยกเลิกการใช้น้ำไปแล้ว
แล้วก็เล่าว่าบ้านเนี้ยอยู่กับลูกชายสองคน เดิมทีขอติดตั้งมิเตอร์น้ำของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาวิเชียรบุรี
แต่น้ำก็ไม่ค่อยไหลก็เลยยกเลิกการใช้น้ำ
ปิดวาวน้ำเอาไว้จนสนิททั้งสองด้าน แล้วก็เปลี่ยนไปใช้น้ำประปาหมู่บ้านแทน ครับ
ก็ใช้น้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว จนเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
จู่ๆก็มีใบแจ้งหนี้ให้ชำระค่าน้ำ สามพันสามร้อย บาท
บอกว่าเท่านั้นตกใจมากค่ะน้ำก็ไม่ได้ใช้เลย
แล้วทำไมบินมาขนาดนี้ก็เลยไปแจ้งกับปปาการปปาส่วนภูมิภาค
ก็รับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาตรวจสอบให้
หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือนกลับมีใบแจ้งหนี้ของเดือนกุมภาพันธ์มาอีกนะคะ
ทีนี้ยอดเงินเนี่ยอยู่ที่หกพันบาท เธอบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้ลงใน เฟซบุ๊ก หวังว่าจะมีใครเนี่ยมาช่วยเหลือได้บ้างค่ะ
บอกจะให้ช่างมาดูเขาก็ช่างก็ไม่มา ให้ทิ้งเบอร์ไปแล้วเขาก็ไม่มา
แล้วแล้วเขาบอกว่าต้องจ่ายไหม ยังไงก็ต้องจ่าย ก็จ่าย
ยอดมาแล้วต้องจ่าย ไม่ได้ใช้ อืมแล้วน้ำเราได้ใช้ไหม
ใช้น้ำวัดอย่างเดียววันนั้นไปก็ไปชี้แจงให้เขาฟังเขาบอก
ในเมื่อตัวเลขมันออกมาแล้วยังไงคุณก็ต้องจ่ายเขาก็บอกอย่างนี้
โอ้แต่บอกว่าตอนนี้นะมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยว่ามันผิดพลาดตรงไหน
มันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ไม่มีเงินพอจะไปจ่ายค่าน้ำปลาปลา
ตามใบแจ้งหนี้ที่มาเก็บนะคะ อ่าเดี๋ยวอาจจะต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ ครับ